คุณผู้ชมฮะลงใต้ไปดูสถานการณ์ตอนนี้
เป็นห่วงพี่น้องชาวใต้มากน้ำยังท่วมอยู่เลย
ท่วมแล้วหลายคนบอกเลยนะว่าเกิดมาไม่เคยเจอหนักขนาดนี้

คุณผู้ชมไปดูค่ะสถานการณ์น้ำท่วมแบบนี้
ใช่ คุณต่อเนื่องคือมันมีทั้งน้ำป่ามีทั้งน้ำฝนที่มันตกลงมาต่อเนื่อง อืม
หลายหน่วยงานในพื้นที่ค่ะทางสำนักงานชลประทานที่สิบเจ็ด
ช่วยชาวบ้าน ตอนนี้มีผู้ประสบอุทกภัยเนี่ยสิบสามอำเภอเจ็ดสิบห้าตำบลนะคะแล้วถ้าเกิดว่านับเป็นครัวเรือนก็เกือบ ห้าหมื่น ครัวเรือนรวมๆแล้วเนี่ย สองแสน กว่าคนเหตุการณ์น้ำท่วมเนี่ยมีคนเสียชีวิตครับ
แล้วสี่ได้รับบาดเจ็บอีกสองด้วยนะคะ นี่ส่วนที่โรงเรียนนะสภาพ
ความเสียหายคุณเมื่อกี้นะฮะเพราะ ว่ามีลม่ พัดแรงด้วยหลัง ใช
คงหลังคาเนี่ยพังมาเหมือนกันนะฮะส่วนนี้ผู้เท่าผู้แก่อยู่ในบ้าน
ต้องช่วยออก มาแบบนี้นะครับ ใช่ โอ้ยนี่ไปคุยกับคนแถวนั้นเนี่ยนะคะ
เขาก็บอกเลยบอกว่าอย่างที่ตำบลลำพูอำเภอเมืองเนี่ยนะเนี่ยหนัก
สุดในรอบยี่สิบปีตั้งแต่มาอยู่เนี่ยไม่เคยเจอน้ำสูงขนาด

ผมมาอยู่นี้ยี่สิบ ยี่สิบกว่าปีไม่เคย ไม่เคยเลย ยี่สิบ ยี่สิบกว่าปีไม่เคย เนี่ยฮะยี่สิบกว่าปีเนี่ยไม่เคยเห็น
เลยนะฮะอันนี้ที่นราธิวาสที่ยาลาเหมือนกันครับคุณผู้ชม
ทีมข่าวของเราสำรวจเช้าวันนี้ระดับน้ำในแม่น้ำปัตตานี
ประชาชนได้รับความเดือดร้อนถึง สองหมื่นสามพันหกร้อยห้า คนแล้วนะครับ
ทางหน่วยงานในพื้นที่ต้องเร่งระดมพลในการช่วยเหลือประชาชนอย่างเร่งด่วนนะครับ
ทีนี้พาคุณผู้ชมไปต่อเลยจากยะลาไปดูที่สงขลากันหน่อย
ผู้ชายคนนึงค่ะเขาขี่มอเตอร์ไซค์แล้วขี่ไปอยู่ใกล้กับคลองไง
มันมีน้ำจากคลองเนี่ยมันเหมือนกับว่าพยายามจะขี่ฝ่า
ปรากฏว่าทั้งคนทั้งรถตกลงไปในคลองแบบนี้จะช่วยชีวิตได้ไหมขอดูภาพตอนนี้หน่อยค่ะ น้ำซัดมอไซค์ร่วงต่อหน้าเลยอะ ไหลมาจาก
สะพานฝั่งนู้นอะ โอ้โหคุณผู้ชมฮะน้ำแรงและไหลไปเร็วมากนะฮะ ใช่
คลิปนี้มีชาวบ้านผู้หญิงถ่ายไว้แล้วบอกโอ๊ยจมแล้วจมแล้วนี่ตอนเมื่อกี้
คุณมันมีจังหวะที่แบบหัวพุบลงไปแล้วก็โผล่ขึ้นมาอีก
แต่นี่เอาใจช่วยมากเลยนะว่าจะช่วยเหลือชีวิตเขาได้หรือเปล่า
และข้างหน้าเป็นสะพานคุณกลัวเขาจะถูกน้ำซัดไปกระแทกคอสะพาน
ใช่ค่ะนี่คือคลองชลประธานบ้านท่าท้อนนะคะที่ควนลังหัดใหญ่ของสงขลา
น้ำน่ะมันไหลเชี่ยวมากจริงๆค่ะ เนี่ย อันนี้คือแบบน่ากลัวมากเลยนะ จังหวะนี้
นี่ดูสิแล้วถามว่าสุดท้ายผู้ชายคนนี้เป็นยังไงบ้าง
รอดชีวิตค่ะ เพราะว่ามีพลเมืองดีขี่มอเตอร์ไซค์นะ โอ้โหยังไงฮะ
ตามไปนะเอาเชือกโยนให้เกาะแล้วดึงร่างผู้ชายคนนี้ขึ้นมา
แต่คุณรู้ไหมระยะทางจากจุดที่เขาตกไปอะทั้งคนทั้งรถจนถึงคนที่จุดที่คนช่วยเนี่ย สี่ร้อย ครับ
เมตรนะมันไหลไปตามสะพานแบบไหลไปตามน้ำแบบนี้
กิโลนะคุณนะแล้วเขาบอกว่าโชคดีมากที่ผู้ชายคนนี้ยังมีแรงพยุงตัวไว้ได้
แล้วก็ตอนโยนเชือกลงไปเป็นจังหวะที่ผู้ชายคนนี้จับเชือกไว้ได้ทันที
ใช่ค่ะถ้าเกิดว่าพลาดนิดเดียวคือเกาะเชือกไม่ทันแล้วไม่รู้ว่าตัวจะไหลไปเท่าไหร่ยังไง
นะคะนี่ต้องเอาชีวิตรอดเอาไว้ก่อนเลยรถรถนี่ต้องไว้ที่หลังเลยค่ะ
ใช่นะครับคุณผู้ชมฮะไปดูพัทธลุงกันบ้างพัทธลุงก็อ่วมก็หนักมาหลายวันแล้วเหมือนกันนะครับ
โอ้โหประชาชนพ่อค้าแม่ค้าบอกว่าไม่ไหวเลยตอนนี้อ่วมมากๆเลยนะครับ
แต่ว่าพ่อค้าแม่ค้าที่สินค้าถูกน้ำท่วมต้องทำไมรู้ไหมคุณ
เอาชีวิตรอดต่อฮะ เอาสินค้าที่ถูกน้ำท่วมแบบนี้มาขายลดราคายอมขาดทุน คุณ ค่ะ อืม
ข้าวสารมันอยู่ในซองในห่อใช่ไหมมันอาจจะยังไม่ทันชื้นแหละก็ต้องเอามาลดราคา
เอาเสื้อผ้ามีเปียกบ้างเสียหายบ้างเลอะบ้างก็ต้องเอามาลดราคาเครื่องใช้ต่างๆด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ก็มีประชาชนแห่มาเลือกซื้อจำนวนมากเหมือนกันนะครับ
ค้าแม่ค้าบอกเป็นเสียงเดียวกันอยู่พัทลุงมา ยี่สิบแปด ปีไม่เคยเจอน้ำท่วมขนาดนี้เลย
แต่พอน้ำท่วมสินค้ามันก็หนักแล้วใช่ไหมฮะ
ต้องยอมที่จะเอาสินค้าที่จมน้ำมาขายต่ำกว่าทุน
หวังจะได้เงินทุนคืนบ้างเพื่อจะนำเงินมาหมุนเวียนภายในร้าน
ดีกว่าขาดทุนไปทั้งหมดนะครับ
ระบายแบบนี้ค่ะ เอ่อมาแจ้งสามทุ่มน้ำมาสามทุ่มไม่สามารถเอาคนขึ้นได้ค่ะแล้วก็ของหนักมาก
ไม่รู้ว่าตั้งแต่เกิดมานี่ยี่สิบแปดปีก็ไม่เคยเจอเลย
นี่เสียหายเป็นล้านเลยนะคะ ไม่มีหน่วยงานไหนแบบว่าไม่มีการเตือน
มีการเตือนตอนสามทุ่มน้ำมาหน้าโรงเรียนตะโหมดแล้วสามทุ่ม
ใครจะไปยกทันของหนักมากแล้วต้องหาเด็กต้องหารถด้วย
เป็นล้านนะคะ เสียหายเยอะมาก
คุณผู้ชมเสียหายเยอะมาก ยี่สิบแปด ปีไม่เคยเจอแบบนี้
ฟังเสียงแม่ค้าไปแล้วลูกค้าบอกว่าไงรู้ไหมที่เขามาซื้อของ ยังไง
เขาบอกว่าบางอย่างมันเอาไปขัดเอาไปล้างเอาไปซักได้ไงก็เอามาใช้ได้เหมือนกัน ใช่ใช่แต่อย่าง นี่มีบริการล้างให้อยู่หน้าร้าน
ข้าวสารเนี่ยพอมันอยู่ในหีบห่อมันอยู่ในบรรจุภัณฑ์ เนี่ยใช่ไหมคือต่อให้มันเปียกก็เอาไปตากแดดได้เอามาหุงได้ บางคนก็บอกว่าซื้อยกกระสอบไปเลยเอาไปเป็นอาหารสัตว์อะ เออแต่ก็เห็นใจจริงๆนะคะแบบ นี้ครับครับ อืม ใช่ครับ
ล่าสุดจากการตรวจสอบฝนทิ้งช่วงนะคะ
สถานการณ์น้ำท่วมหลายๆพื้นที่ตอนนี้ก็ลดระดับลงสู่ภาวะปกติ
บางจุดที่มันเป็นที่รุ่มเนี่ยก็ยังท่วมขังอยู่บ้าง
เฉพาะอำเภอที่อยู่ริมชายฝั่ง

ก่อนที่น้ำจะระบายลงสู่ทะเล
เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องภาคใต้ทุกจังหวัดเลยนะคะ ใช่